แต่อันนี้ทหารจริง ทหารยศในสิบครับแชทข้อความไปคุกคามทางเพศสาวประเภทสองนะฮะ
ที่ผมบอกทหารจริงเพราะว่าผู้บังคับประชาออกมายอมรับแล้ว
ทหารจริงนะฮะตั้งกรรมการสอบแต่เบื้องต้น
ทำรงวินัยก่อนเลยเจ็ดวันเอาเรื่องราวมันเป็นยังไง
เลอหน้าไว้นะแล้วก็มีข้อความเป็นบทสนทนาระหว่าง ทหารนะครับ
กับสาวประเภทสองในลักษณะคุกคามทางเพศครับ
จากนั้นก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วให้ข้อมูลถึงพฤติกรรมของทหาร
นายนี้เยอะเลยโอ้โหแสดงว่าไปทำไว้เยอะเลย ผู้สื่อข่าวพูด คุยกับ อื มค่ะ
นายพัทรินสมอคำหรือว่าน้องใบเตยนะกันนะฮะนี่ฮะ
น้องใบเตยอายุยี่สิบห้าเธอเป็นสาวประเภทสองเจ้าของแชทครับ
เล่าบอกว่าเธอมีอาชีพเป็นพริตตี้ถ่ายแบบ
เป็นช่องทางในการติดต่อรับงาน คลิปที่ลงส่วนใหญ่ก็นะ
จะออกแนวเซ็กซี่สนุกสนานเฮฮาเธอบอกมันเป็นสไตล์ของเธอ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับเธอลงคลิปตามกระแสนั่นแหละนะครับ
เป็นคลิปเป็นลักษณะการอุ้มตุ๊กตากินนม
เธอก็เซ็นเซอร์ขออภัยนะเซ็นเซอร์เต้านมของเธอเอาไว้
จากนั้นทหารนายนี้แอดไลน์มาแล้วส่งข้อความมาในแนวคุกคามนะครับ
เธอก็ตอบกลับไปบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงจริงเนี่ยจะกล้าพูดแบบนี้ไหม
คือเธอบอกว่าแม้เธอเป็นคนสนุกเฮฮาแต่ก็ชอบคนที่ให้เกียรติเธอนะ
แต่ทหารนายนี้ตอบมาบอกว่ายังไงรู้ไหมเป็นคนตรง
ถ้าไม่ให้เกียรติก็ไม่เป็นไรจะไม่เสียเวลา
แล้วก็บอกว่าลาออกจากทหารแล้วแล้วคราวนี้บล็อกไลน์ไปเลย
ลาออกแล้วใช่ไหมลาออกแล้วใช่ไหม
ล่าสุดพันโทจตุพงศ์พลแสนผู้บังคับกองพันธหารม้าที่หก
เปิดเผยบอกว่าหลังจากทราบเรื่องสั่งตั้งกรรมการสอบข้อได้จริงครับ
แล้วก็สั่งทำรงวินัยพลทหารรายนี้แล้ว
เป็นนายสิบกองพันธหารม้าที่หกนะฮะเป็นเวลาเจ็ดวัน
เบื้องต้นทราบว่าอยู่ระหว่างการลาพักร้อนไปเยี่ยมญาติ
แล้วก็มีการยื่นใบลาออกไปก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน
ซึ่งยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบหนี้สินตามขั้นตอน
ยังไม่ได้อนุมัตินะฮะก็ยังเป็นทหารอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ประสานไปยังพลทหารรายนี้อยู่
จะเข้าไปขอโทษผู้เสียหายด้วยตัวเองในเบื้องต้นก่อนนะครับ
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ